ยังมีอีกหนึ่งอย่างเขาบอกว่าที่จังหวัดสุรินทร์
เพราะหนุ่มคนนี้บอกไม่ต้องไปตามหาไม่ต้องไปแห่ให้เสียเวลา
เปิดเพลงแล้วมีไฟแบบนี้ล่อมันมา

นี่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือแมงอะไร
เลยน้องไม่ต้องคือล่อให้มันมาครับแล้วที่เห็นอยู่เนี่ย

เอางี้ละกันจียอนเขาเป็นดารา
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยแมงจีซอนครับ
คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ตำบลบางไซอำเภอ

โดยการเปิดเพลงล่อแมงจีซอนนะ
คุณว่าเพลงที่เปิดต้องเป็นแนวไหน

เหมือนเพลงแบบว่าเชียร์เด็กกำลังตั้งไข่อะ

คุณโยนไป เด็กเด็กกำลังก่อตั้งไข่
คุณโยนไปคุณก็ได้แบบนี้กลับไปแหละ

รู้ยุครู้ทันแบบรู้สมัยคุณ
ถ้ายุคผมนะตอนเด็กก็เพลงอย่างนี้เต้นสนุกเลยแหละ

ตอนนี้ก็ต้องอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ

เอานี่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเสียงแบบว่างิ่งเป็น

เพื่อให้แมงเนี่ยนะฮะแมงจีซอนเนี่ยมันมารวมตัวกัน
มาเล่นแสงไฟอยู่ตรงนี้นี่แหละครับ
เขาบอกว่าสามารถเก็บได้เยอะจริง
จับนะฮะแล้วก็รวบมันมาเลย
แมงกีซอนเนี่ยมากกว่าสองร้อยกิโลกรัม
คืนเดียวนะคืนเดียวนะ
ขนลุก แล้วสามารถส่งแมลงเนี่ยขายได้ราคากิโลกรัมละ
ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอาง่ายแล้วกันมันสร้างรายได้ได้มากถึง

มันก็จะเป็นช่วงเป็นเวลาของมัน
คือบางคนเขาอาจจะเลี้ยงใช่ไหมทำเป็นแบบธุรกิจเลย
เออเขาบอกว่าเนี่ยเขาสามารถส่งขายได้ทั่วประเทศเลยนะ
คุณคิดดูสองร้อยกิโลกรัมแมลงตัวหนึ่งมันจะสักกี่

ต้องเยอะมาก ใช่ไหมมันต้องเยอะมากขนาดไหน เป็นถุงถุงอะ กระสอบอะเออ เป็นกระสอบเลยเนอะ
ใครสนใจก็ลองโทรหาพี่เขาดู
ใช่ไหมลองโทรไปสอบถามถ้าอยากจะซื้อมารับประทาน
หรืออยากจะขอเคล็ดลับใช่ไหมกับเพลง
จริงคุณน่าจะบอกว่ามันเปิดเพลงแมลงตัวนั้นตัวนี้

จึงจ้าจึงเหมือนเชียร์เด็กให้เดินอะ